อีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดพิสุนโลก
หนุ่มคนหนึ่งนอนอยู่ในบ้านดีครับ

ก็เลยรีบตัดสินใจกระโดดออกมาจากบ้าน

เป็นเหตุเพราะว่าท่อประปาใต้บ้านนั้นมันแตกครับ
ทหารกองทัพภาคที่สามและเจ้าหน้าที่
เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบบ้านเลขที่ สองสี่สาม หมู่หนึ่งตำบลวังทองอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก
นี่เลยครับบ้านจมไปอยู่ในน้ำแบบนี้ทั้งหลังเลยนะครับ
ซุดลงไปในแม่น้ำวังทอง
โดยบ้านหลังดังกล่าวเป็นของนายนิรุธโภษีอายุสี่สิบแปดปี
รอดตายอย่างหุดหวิดคุณผู้ชมครับเพราะว่า
ขณะที่เกิดเหตุนอนพักอยู่ในบ้านดังกล่าวแล้วกระโดดออกมาได้ทันนะครับ
นายนิรุธเนี่ยเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าประมาณตีหนึ่งกำลังนอนอยู่ดี
กำลังเคลิ้มสบายนะฮะก็สังเกตเห็นว่าเอ๊ะทำไมบ้านเนี่ยมันเอียง
ตอนนั้นเนี่ยบ้านยังเอียงไม่มากแต่รู้สึกว่าเริ่มเอียงแล้ว
ต่อมาได้ยินเสียงบ้านลั่นครับอันนี้ไม่แน่ใจแล้วต้องรีบกระโดดออกมาจากบ้าน
ทีนี้พอไปตรวจสอบหาสาเหตุก็บอกว่าน่าจะมาจากท่อน้ำปลาปลาแตก
กัดซ้อตลิ่งจนซุดทำให้บ้านเนี่ยพังลงไป
ไปฟังเสียงของเจ้าของบ้านหน่อยครับ
ผมแจ้งมาตั้งนานแล้วครับว่าปัญหามันเกิดจากปลาปลาผมไปแจ้งที่ปลาปลาแล้ว ปลาปลาก็มาดูแลให้ผมแล้วหนึ่งครั้งหนึ่งเดือนแล้วมาดูแล้วมาขุดเฉยๆขุดแล้วรู้สาเหตุแล้วครับว่ามันเพราะอะไร ครั้งที่สองก็ย้าย
คน ทีนี้มาอีกคนก็รู้แล้วสาเหตุเพราะอะไรน้ำผุดขึ้น
มารู้หมดเพราะอะไรแล้วก็ห่างไปประมาณสองอาทิตย์ เขาก็มากบ มากบนะครับพอมากบแล้วเรียบร้อยแล้วทีนี้

ไหลหนักยิ่งกว่าเดิมคือมันไม่ซ้อลงข้างห้องน้ำแล้ว
มันไหลโซกเลย

ผมก็ไปแจ้งครั้งที่ล่าสุดเมื่อสามสิบเอ็ดตุลาฮะ

เพราะปกติบ้านผมจะห่างกันแค่นี้นะมันก็

ทำงานในประปาผมก็บอกเขาว่ามันเป็นอย่างนี้ปัญหาเป็นอย่างนี้นะ

เล่าให้ฟังคือเขารู้ท่อประปา

สุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้ไม่มีบ้านอยู่แล้วครับพังทั้งหลังเลย

ทางด้านของนายสุวิทย์สุริยวงศ์ในอำเภอวังทองก็ออกมากล่าว

สาเหตุบ้านพังน่าจะมาจากน้ำในแม่น้ำวังทอง
มีปริมาณมากในช่วงเดือนที่ผ่านมา
จากนั้นน้ำมันลดระดับลงไปเร็วมากครับ
จากที่เห็นเนี่ยมันสูงมากมันชันมากนะครับ
ทำให้ดินบริเวณตลิ่งสไลด์ลงไปแล้วบ้านก็พัง
จากการตรวจสอบพบว่าบ้านข้างเคียงอีกประมาณสองสามหลัง
มีแนวโน้มจะเกิดดินสไลด์เช่นเดียวกัน

สั่งการให้เจ้าหน้าที่เร่งเข้าไปสำรวจ
หากพบว่าเสี่ยงอันตรายต้องแจ้งให้ผู้อาศัยย้ายออกมาก่อนครับ
พร้อมทั้งดำเนินการปรับตลิ่ง
มันก็อาจจะเป็นไปได้ทั้งสองสาเหตุที่พูดไป
เพราะว่าแต่ก่อนตอนนี้น้ำมันสูงไง
น้ำลดแล้วมันก็เอาดินลงไปด้วย

และเป็นเรื่องของท่อประปา ค่ะ ใช่ครับ